คุณผู้ชมครับพูดถึงตำรวจอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าถ้าหลายคนเคยดูโทรทัศน์แล้วก็อาจจะเห็นโฆษณาของดาบวิชัย
ซึ่งเป็นคนที่เขาได้รับฉายาเป็นเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้
เพราะว่าชอบปลูกต้นไม้มากไล่ปลูกไปแล้วมากกว่าสามล้านต้น
ล่าสุดนั้นก็คือเสียชีวิตนะครับด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ลูกสาวเนี่ยบอกด้วยนะฮะว่าแม้ลมหายใจสุดท้ายครับก็ยังมีการสั่งเสียนะ
ฝากบอกทุกคนบอกว่าอย่าเศร้านะครับชีวิตนั้นยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะฮะ
โพสต์ข้อความไว้อาลัยร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์นะฮะดาบวิชัย
โพสต์เนี่ยระบุบอกว่าขอไว้อะไรแด่พ่อดาบวิชัยนะ
คนบ้าปลูกต้นไม้ที่พวกเรารู้จักกันดีนะฮะตลอดชีวิตนั้นปลูกมากกว่าสามล้านต้นนะครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าแม้จนวินาทีสุดท้าย
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อให้บอกทุกคนว่าอย่าเศร้านะฮะ
ชีวิตยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับเป็นข้อความที่บันทึกฝากไว้ในช่วงท้ายของชีวิตนะครับ
ก่อนที่จะจากไปอย่างสงบนะครับ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ค่ะ
ลูกชายเนี่ยได้บอกว่าคุณพ่อนั้นป่วยหลายโรครุมเร้ามานานแล้วนะครับ
แต่ว่าอาการซุดเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนับตั้งแต่นั้น
พอกลับมาที่บ้านก็ต้องไปไปมาโรงพยาบาล
ระหว่างทางระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะขออภัย
ก็จะให้ตนเองนำเมล็ดพันธุ์ต่างติดรถไปด้วยนะครับ
รวมถึงลูกตาลหากเจอต้นตาลที่เว้นระยะกันระหว่างทางกลับบ้าน
จะได้ลงไปปลูกได้ทันนะครับ
หลังพ่อจากไปก็ตั้งใจจะสืบทอดเจตนารมณ์นะครับคุณผู้ชม

เมื่อตอนคุณพ่อที่ที่แกป่วยนะฮะ
คือระหว่างเดินทางที่ว่าไปรับการฟอกไตเนี่ย
ก็เป็นช่วงฤดูฝนก็จะติดพวกพันไม้ไปด้วย
หรือไม่ก็เมล็ดตาลฮะ
จะปลูกช่วงระหว่างระหว่างขากลับ จากการฟอกไต
คุณผู้ชมครับคือดาบวิชัยเนี่ยปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับสามล้านกว่าต้น ซึ่งดาบพิชัยได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคล ค่ะ
ตัวอย่างด้วยด้านการสำนึกรักสิ่งแวดล้อม
จนได้รับลูกโลกสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะ
ได้รับปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านสิ่งแวดล้อมจากสี่สถาบันการศึกษาด้วยกัน
นะครับขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความอาลัยกับชีวิตที่ มีแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ